อิ่มน้ำสำราญกับแน่นอนกับอาหารสูตรโบราณ
ใช่แล้ว ปากหม้อสูตรโบราณกับร้านร้านนี้ปากหม้อปารีส
ปากหม้อปารีสจะหน้าตาน่าทานขนาดไหนตามไปดูกันเลยจ้า
ได้เวลาพาคุณผู้ชมบุกไปลิ้มลองรสชาติความอร่อยกันที่ปารีส
ฟังไม่ผิดหรอกครับ
เราจะพากันไปที่ปารีสจริงไม่ใช่ที่ฝรั่งเศสแต่อย่างใด
แต่เป็นที่นี่ร้านปากหม้อปารีส
แม่ ปากหม้อเจ้าดังย่านสุขุมวิท
สิบเอ็ด ที่ต้องบอกเลยว่าเมนูที่ร้านนี้เขาไม่ธรรมดา
เพราะเสิร์ฟปากหม้อหน้าตาน่ารับประทานสดใหม่ทุกจาน
แถมยังการันตีความอร่อย
ด้วยยอดขายเดือนละเกือบหนึ่งล้านบาทเชียวนะ
ถ้าไม่เชื่อก็ลองถามพี่ใบแมนเขาดูสิครับ
ว่าลูกค้าเขาสั่งเยอะขนาดไหน
ก็จะอยู่ประมาณสักร้อยกล่องสองร้อยกล่อง
ไม่ธรรมดาจริงนะเนี่ย
งั้นอย่ารอช้าไปพบกับร้านปากหม้อปารีสกันได้เลยจ้า

หม้อปารีสนึกว่าเป็นอาหารฝรั่ง
ทำไมออกมาหน้าตาคุ้นนะคะ

คุณไฟล์นะคะเจ้าของร้านปากหม้อปารีส

ปากหม้อปารีสเนี่ยทำไมถึงชื่อว่าร้านปากหม้อปารีส
ก็คือร้านเราเนี่ยอยู่หน้าโรงหนังปารีสที่สกลนครนะคะ

ไปกินปากหม้อที่ไหนไปกินปากหม้อปารีส

ก็เลยเป็นชื่อร้านที่ทำให้คนรู้จักกันว่า
ร้านนี้คือร้านปากหม้อปารี

นึกว่าเป็นสูตรจากฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้
ไม่มีเป็นปากหม้อยวน
ใช่ แล้วก็ใช้ชื่อนี้เป็นเอกลักษณ์เราไปเลย ถูกไหมคะ อ่า
จุดเด่นของร้านปากหม้อของเราคืออะไร
ที่ลูกค้าแบบติดใจมากก็จะมีน้ำจิ้มกับหอมเจียว

น้ำจิ้มของเรามันดีทีเด็ดยังไง
เขาจะกินแยกแบบพริกน้ำปลามะนาว
แบบว่าเขาจะนั่งแล้วก็ปรุงไป
ใช่ปรุงเองก็คือถ้าใครปรุงอร่อยก็อร่อย

แต่ว่าของเราคือปรุงรสมาให้เลย
ก็คือเราก็คิดแล้วว่า ปรับให้เข้ากับคนไทยอะค่ะ

ปิดวันก็คือมีครบรถเลย
ร้านปากหม้อปารีสเนี่ยอย่างที่บอกว่าเปิด
หน้าโรงหนังปารีสแปลว่าตอนนี้ไม่มีโรงหนัง

ปีได้แล้ว ค่ะค่ะ ยี่สิบห้าปี ยี่สิบห้าปี แล้วเหรอคะ
แล้วก็อยู่ตรงนี้มีการขยายสาขาหรือว่ายังไงบ้างไหม
ก็เพิ่งเข้ามาขยายที่กรุงเทพปี

สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดกรุงเทพคนกรุงเทพหาทานได้แล้ว
สำหรับร้านปากหม้อปารีสคุณผู้ชม

ในร้านตอนนี้มีทั้งหมดกี่เมนูเยอะไหม?
ที่ร้านจะมีหลักๆ ห้า เมนู ค่ะ ก็ ห้า เมนูค่ะ
ไข่ม้วน ไข่พับ ไข่พับ ไข่ดาว ไข่ดาว

เดี๋ยวเริ่มจากเมนูแรกฝั่งนี้ก่อน

ปากหม้อต้นตำรับข้างในเป็นไส้ยังไงบ้างคะคุณไฟล์

ก็ก็จะมีกะหล่ำด้วย

แล้วก็มีเหมือนผักต้นหอมเนาะใช่ค่ะ

ก็คือทานกับน้ำจิ้มสุดเฉพาะของร้านเราแบบนี้เหมือนกัน
ส่วนอีกหนึ่งเมนูอันนี้เป็นไข่ม้วน
ตัวนี้ก็แค่แบบจริงไส้เดียวกันมันจะเป็นเบสเดียวกันหมดเลย
เราก็แค่ปรับเพิ่มมาใส่ไข่ ค่ะ

ดาว แล้วก็ตัวที่แบบลูกค้ารู้จักเลยก็เป็นตัวข้าวเกรียบ
ข้าวเกียบคืออยากให้ดูอันนี้ข้าวเกียบอันนี้คือหน้าตาเนี่ยนะครับ
มันดูน่ากินน่าทาน
ทานมากเหมือนพิซซ่าใช่ไหม

กลิ่นหอมเจียวของที่นี่มันหอมมาก

ดงว่าคุณไฟล์ต้องเน้นมากเลยในเรื่องของตัวนี้
ก็คือมันเป็นจุดเด่นของร้านเราอยู่แล้ว

จริงปากหม้อลงรสชาติก็จะไม่ต่างกันมากนะคะ
ค่ะ เพราะว่านี้ทานที่ไหนก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าลูกค้า
ส่วนใหญ่เขาบอกว่าร้านเรามันมีทีเด็ดอยู่ทุกแป้ง
แป้งเหรอ อ๋อแป้งโม่เอง แป้งเราจะ เราโม่เอง โม่เองค่ะ เป็นแป้งสดโม่เอง
ก็เลือกข้าวที่เออที่ดี แล้วก็มาโม่เองสดทุกวัน อ๋อนี่
นี่ตามภาพเลย สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นไม่เท่าทานเอง
ขอลองแบบต้นตำรับก่อนเลยนะคุณผู้ชม
นี่น้องใบตองตัก มาแล้วหนึ่ง ชิ้นค่ะ นี่นะคะ
ชิ้นนี้คือแบบออริจินัลเลยใช่ไหม ต้นตำรับสูตรโบราณเลยของร้านเขานะคะมาลองชิมกัน
มาไว้ในจานวิธีการก็คือ นี่น้ำจิ้มผมขออนุญาตขยับเข้าไปใกล้ ราดน้ำจิ้มใช่ไหมคะ
ด้านในคุณผู้ชม อะให้ดูไส้ มีหมูยอ แล้วเป็นหมูยอแบบ ใหญ่ๆนะ แน่นๆนะคะ อะ มี หมูยอ ค่ะ อ๋อเออ เออ
ขออนุญาต ต้องราดน้ำจิ้มก่อนเนาะ น้ำจิ้มนี้ก็คือรสชาติมันจะออกยังไงนะคะ ต้องราดน้ำ ใช่ อ๋อมีครบรสค่ะ เด่นก็คือ เปรี้ยวหว
มันเค็ม ไม่มีมัน ใช่ไม่มีมัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพ
ทานได้สำหรับสาวที่กลัวอ้วนนะคะ มา ด้านในเห็นไหมคุณผู้ชมมีหมูยอมีหมูสับแล้วเนี่ยผัดกับเครื่องของเขา เป็นไง
มันหอมมากอะลอง จริงก็ ถ้าใส่หอมเจียวเพิ่มเข้าไปเนี่ยจะสุดยอดเลยนะ
ใช่ต้องต้องทานด้วยกันถึง ผมบอกเลยเวลากินเนี่ย เป็นไงไม่พูดไม่ออกเลยเห็นไหม สุดยอ
ส่วนเมนูที่ผมจะกินก็คือแป้ง ไม่ใช่ คุณอย่าเพิ่งทานแป้งเปล่าๆ คุณต้องทานที่เป็นแบบปากหม้อ ทำไม
อันนี้เนาะคืออย่างที่บอกเนี่ยพิซซ่าเวียดนาม ที่เขาเรียกกัน
เดี๋ยวลองตักมาดูสักชิ้นนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ว่าความความนุ่มเหนียวของแป้งอะเขาเป็นยังไง เพราะว่าแผ่น
เวลาเราเคี้ยวเข้าไปคุณผู้ชมไส้จะไม่แตกออกมา
เราจะได้รสสัมผัสของความเป็นแป้งหนึบแล้วมีกลิ่นหอม
หอม โอ้โหนี่ตักไปดังกรุบกรับกรุบกรับเลยนะ

น้ำจิ้มของเขาจะมีรสความหวานเปรี้ยวเค็มผสมกัน

ใส่หอมเจียวเยอะ ค่ะคุณชอบหอมเหรอคะ อ่า ใส่หอมเจียวเข้าไปอีก ใช่ผมชอบหอม
หอมจริงเนี่ยนะฮะ โอ้โหนี่ชิ้นเริ่มเทิมเลยนะ ชิม อันนี้เป็นแบบใส่ข้าวเกรียบ กรอบลงไปโอ้โห

กรอบไหม สุดยอด
คือเมนูมันมีหลากหลายมากแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบทานแบบมีไข่ไหม
อริจินัลไข่ก็จะมีหลายแบบทั้งม้วนไม่ม้วนหรือว่าเหมือนไข่ดาว
แบบนี้สำหรับคนที่ชอบทานเมนูไข่ดาว
ใช่จะชอบไข่ไม่สุกเป็นเป็นปากหม้อลาวา
คือเราแหวกไปปั๊บจะเป็นแบบไข่ลาวาเยิ้มออกมาหน้าตาน่าทานมากเลย
ฝากร้านนิดนึงได้ไหมคะคุณไฟล์ร้านอยู่ที่ไหนยังไงแต่ละสาขาพร้อมหมายเลขโทรศัพท์ด้วยจ้ะ
ก็ เอ่อร้านปักหม้อปารีสที่มาเปิดที่กรุงเทพนะคะ อยู่ถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะค่ะ
อยู่ตรงข้ามกับซอยปีดีสามสิบหก ค่ะ อ๋อ
เปิดร้านตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะ

ทุกวันอังคารนะคะ หยุดทุกวันอังคารไปกันได้เลยนี่หรือใครไปไม่ถูกก็โทรศัพท์ด้านล่างสอบถามเส้นทางกันได้
หรือเข้าไปในเฟซบุ๊คก็ได้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
เฟซบุ๊กชื่อว่า ปักหม้อปารีสเลยค่ะ ภาษาไทยภาษาอังกฤษเจอหมดค่ะ
ไปทานกันได้ลองไปทานกันดูได้คุณผู้ชม
คือเมนูแต่ละเมนูอย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะคุ้นเคยเพราะว่าความเป็นปากหม้อก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่
แต่หลังจากที่ชิมแล้วคุณผู้ชมบอกได้คำเดียวว่าแตกต่าง
เพราะว่าอร่อยมากคอนเฟิร์มด้วยเราสองคน
เพราะฉะนั้นอยากให้ไปลองทานด้วยตัวเองวันนี้ขอบคุณคุณไฟล์มากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะ
โทรสั่งออนไลน์ดูบอกเลยอร่อยจริง อร่อยของมันดี คุณยังไม่เลิกเคี้ยวอีกเหรอคะ